คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปที่อุดรธานีครับ
ลักษณะคุ้มครั่งไปจอดอยู่กลางถนน
ชาวบ้านก็โทรคุณตำรวจมาจับคนคุ้มครั่งหน่อย
ตำรวจขับรถตำรวจไปจอดปุ๊บ

พุ่นแหมไปจับพี่บ้าจังไดเบิ่งพยานางถือมาบ่แม
ลงรถแล้วสิไปจับเอาเพราะยังหนียางมากเมื่อกี้นี่แหม สิเป็น

ตำรวจตำรวจรถจอดรถจะจับ คนที่เดินอยู่ข้างทางเอา อีสานก็ได้มันจัง
แล้วจริงคนร้ายมันอยู่มองไหน

รออยู่กลางถนนตำรวจไปจับลุงเดิน
เก็บของเก่าอยู่เอางงเอามันจับทำไม ดูดูรถยังไม่ทันจอดเลยเปิด
ซิตคอมจังเลยอย่างที่เห็นนี่แหละครับนะพอคุณตำรวจรู้ว่าผิดตัวเอ้า
ที่อยู่กลางถนนนะครับแล้วก็จับนะฮะคนร้ายคนนั้นขึ้นรถตำรวจไปตัวจริงอันนี้ตัวจริงนะวงกลมสีแดงนี่คือตัวจริงคุณ
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยตำรวจอาจจะรีบไปหน่อยจับผิดคน
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่มันคือยุทธวิธีของตำรวจหรือเปล่า
ใช้ความว่องวัยจอดรถปุ๊บจับปั๊บแต่ก็ผิดคนนะฮะ
สุดท้ายยังไงก็ฝากชื่นชมไปยังตำรวจอุดรธานีครับ
ที่เข้าไปช่วยจับคนคุ้มครั่งเอาไว้ได้นะฮะ
แต่ว่าคราวหน้าฝากคนแจ้งคนแจ้งก็แจ้งรายละเอียดหน่อย
ว่าคนร้ายเป็นใครเสื้อสีอะไรอยู่ตรงไหน
แล้วก็ฝากตำรวจว่าก่อนไปจับก็ดูสิว่า
คนร้ายคือคนไหนอะไรแบบนี้ อืม